คุณผู้ชมใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวบ้างคะยกมือขึ้น

อะไรนะฮะกินบ้างไม่กินบ้างครับ
ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะจะทานทั้งทีในยุคโควิดแบบนี้
ไม่ต้องผ่านไปนะจอดเลยแล้วอยู่ในนั้นค่ะ
อยู่ในนั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้

เอาเมนูมาให้ถึงรถแล้วก็สั่งเลยจ้านี่นะคะอ่า
อยากกินเมนูไหนก๊อฟนึกไว้ในใจ

เล็กแห้ง แล้วนั่งในรถนะไม่ต้องไปไหน
แล้วเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะเสิร์ฟในรถจ้ะ

ถูกต้องสั่งในรถแล้วก็กินในรถแล้วก็จ่ายตังค์ในรถ
ไม่ต้องมาที่ร้าน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวิถีใหม่ของการกินก๋วยเตี๋ยว

นั่นแหละค่ะคุณนั่งกินในแอร์ฉ่ำในรถตัวเองแล้วก็หกก็หกในรถตัวเอง
ไม่พี่กำลังที่สั่งเล็กแห้งเพราะอะไรรู้ไหม

น้ำร้อนนะเหมือนที่พี่เบิร์ตบอก

ทีเด็ดภูทรคนนครบานอย่างเราเห็นแบบนี้แล้วอยากทานเลย

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ลวกอ๋อลืมปักหมุด

ที่ไหนอะก๋วยเตี๋ยวทางโค้งริมถนนป่าโมก
ทับน้ำอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
คืออย่างนี้ค่ะยุคที่โควิดระบาดแบบนี้

เป็นพื้นที่ถูกควบคุมสูงสุดใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะไปที่ไหนมันก็ลำบากไงเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ทุกอย่างก็ต้องมีการควบคุมแบบสูงสุดปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
คุณนิกรแสงสิริเจ้าของร้านวัยสามสิบปี
ทางการประกาศให้จังหวัดอ่างทองเป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุด
ก็ห้ามนั่งทานที่ร้านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้า
ภายในรถเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัย
คุณนิกรไอเดียนี้ท่านได้แต่ใดมาเล่าอีกครั้งสิคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือรับออเดอร์ครับ
ลูกค้าเทียบหน้ารถนะครับ จอดแล้วก็รับออเดอร์สั่งก๋วยเตี๋ยวเหมือนทานที่ร้านเลย แล้วลูกค้าแล้วที่ร้านก็จะทำก๋วยเตี๋ยวมาเอามาเสิร์ฟที่รถ ลูกค้ารอแค่ในรถครับเรียกง่ายคือว่าสั่งบนรถ กินบนรถ แล้วก็อิ่มบนรถเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเจอผู้คนปะปนกับคนอื่นครับผม ปกติเราไปทานอาหารอย่างเช่นแมค

ตรงนี้ไปจ่ายตังค์อีกช่องแล้วก็รับแล้วก็ไป

หยุดที่ร้านแล้วก็กินที่ร้านเลยนะคะ
เห็นแบบนี้พี่เบิร์ตกับก๊อฟน้ำลายสอแล้วใช่ไหม

ไม่ว่าแห้งหรือน้ำนะคะใครอยากอิ่มอร่อยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยต้มยำไข่ลวกก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ขับไปเที่ยวร้านมีพนักงานรับออเดอร์ถึงที่
แล้วก็จะบริการเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวร้อนให้กับคุณกินสบาย
ในรถของคุณที่ติดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ
ทางร้านมีเมนูอีกหลากหลายเมนูให้เลือกสรรค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสามทุ่ม
อร่อย ถ้ากลัวรถเหม็นก็เปิดกระจกไว้เนอะ
มันจะได้ระบายออกไป นะครับหิวเลยฮะ นั่นแหละ ค่ะ